ปิดท้ายข่าวต่างประเทศกันที่คลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นเหตุการณ์คนร้าย
ขี่สกุตเตอร์เข้าไปในห้าง

แล้วก็ไปก่อเหตุปล้นทรัพย์สินภายในห้างนะคะ
จนทำให้ประชาชนเห็นเหตุการณ์นี้ก็แตกตื่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สต๊อกโฮมของสวีเดนค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ชายสองคน
เขากำลังพังประตูร้านนาฬิกา
อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าชานกรุงสต๊อกโฮมของสวีเดน

นี่คือภาพวิดีโอของผู้ที่เห็นเหตุการณ์บันทึกภาพโจรสองคนนี้ค่ะ
แต่งกายมิดชิดปกปิดใบหน้าสวมหมวกไอ้โม่งถุงน่องนะคะ
ก็พังประตูร้านเข้าไป
แล้วก็นำมอเตอร์ไซค์สกุตเตอร์เนี่ย

ขโมยเยอะถือไม่ไหว เอาไปแบก

สองคนนี้ขี่สกุตเตอร์หนีออกไป

ก็วิ่งตามมาเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

คุณคะขี่สกุตเตอร์เข้ามาในห้างแบบนี้

คุณ เออตลกอะ คือ ยามก็งงยามคงงงแหละ ดูสิ

เพราะต้องบอกว่าสต๊อกโฮมสวีเดนเนี่ยจริง
ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะ

ว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกบ้าง

อัตราการเกิดอาทยากรรมต่ำมาก

คุณคุณเล็งดูดีนะเดี๋ยวไปเจอสกูตเตอร์
ไม่เอานะคุณอยากขับสกูตเตอร์เข้าไปแบบนี้นะไม่ดี